รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ

สัปดาห์นี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน

เยี่ยมชมบรรยากาศการเก็บตัวฝึกซ้อม

รับรองว่า Exclusive สุดๆ แน่นอน
คนที่ทำอาหารนะไม่มีอะไรมากค่ะ
คือถ้าคนทานแล้วมีความสุข

เราถือว่าเราก็มีความสุขกับน้องเขาด้วย
จริงในยุคของพี่โก้ทำทีมชาติมาเนี่ย
จะเห็นได้ว่าให้โอกาสเด็กหน้าใหม่ค่อนข้างเยอะมาก
และทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการ

เชียร์สุดแรงใจ

มาเจอผมศักดิ์สิทธิแท่งทองและโค้ชซิโก้
เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ
ในรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้
รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศนะครับ

วันนี้นะฮะเรื่องราวของเรารายการของเรานะครับ

แต่ตอนนี้นะฮะไปหาที่นั่งคุยเย็นสบาย
คุยเรื่องนี้กันดีกว่าครับเชิญครับ
สวัสดีครับ เอ่อเครื่องดื่มครับเย็นเย็นชื่นใจอะไรดีครับ ได้ครับผมหนึ่งแก้วครับผม นะฮะตอนนี้นะครับผมเข้ามาในร้านเรียบร้อยครับบรรยากาศโอ้โหน่านั่งมากเลยนะครับ ครับรับอะไรดีครับ รับเป็นชามะนาวดีไหมครับ ครับ
ชื่อร้านว่าเฮ่ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม ฮะ เมนูโหเครื่องดื่มเพียบเลยนะครับ

ยังไงก็แวะเวียนมาชิมมาชิวกันได้นะครับที่นี่ครับ
แต่ไม่ต้องห่วงนะท่านผู้ชมครับมาถึงตอนนี้เดี๋ยวคิดว่าผมเนี่ยหนีเที่ยวไม่ทำงานนะครับ
ทำงานอยู่ครับโค้ชซิโก้เราก็เหมือนกันนะฮะ
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่เขาใหญ่นะฮะรับภาระอันหนักอึ้งนะครับ
ดูแลนักเตะทีมชาติไทยนะครับ เก็บตัวอยู่ที่แคมป์นะครับเขาใหญ่ครับผม
เบื้องหลังนะครับการฝึกซ้อมการเก็บตัวการกินการอยู่การนอนนะครับ
วันนี้ได้เห็นนักเตะนะฮะหุ่นนักเตะเพียวเลยครับ
แม่พูดเองนี่ยังรู้สึกกิ๊วเกาะไปด้วยเลยนะฮะ
เป็นยังไงกันบ้างไปเลยครับ
ทำกลางบรรยากาศที่สดชื่นและลายล้อมไปด้วยภูเขา
เหมาะมากๆเลยนะครับกับการเก็บตัวเพื่อเตรียมพร้อมสู้ศึกใหญ่ๆ
ของนักฟุตบอลทีมชาติไทยของเรา
โดยภายในกิเลนวัลเล่สปอร์ตรีสอร์ทแห่งนี้
มีเครื่องอำนวยความสะดวกต่างครบครัน
ทั้งสนามฟุตบอลที่ได้มาตรฐาน

อย่างที่บอกไปตอนต้นรายการนะครับว่า
นักข่าวและทีมรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้
เข้าไปเก็บภาพบรรยากาศการซ้อมแบบ

มาฝากแฟนรายการให้หายคิดถึงกันเลยครับ

ของพี่มีความสำคัญกับร่างกาย

ทำยังไงให้แบบว่าร่างกายของเรา ออกตัว
ถ้าร่างกายเราดี เราก็มีแรงช่วยคนอื่น
แต่ถ้าร่างกายเราไม่ดี
ครับ ตื่นมาแค่ปวดหัว ก็ไม่อยากไปช่วยใครแล้ว
กล้ามเนื้อทุกส่วน กล้ามเนื้อทุกส่วนแต่ถ้าเราเล่น biceps เล่นอย่างนี้ มันก็จะได้เฉพาะตรงนี้
อ๋อเออ แต่ถ้าเราหมุนปุ๊บมันก็จะได้ทางนี้ด้วย ทางนี้ด้วย อืม
นี้ด้วย อันนี้เราถ่ายทอดกับนักฟุตบอลใ

แล้วเวลาเจอนักบอลเกเรในแคมป์เทนนิสพี่โก้ทำไง
อันนี้พูดรวมๆที่เคยเจอมา

กฎเหล็กสี่ข้อครับรู้อยู่แล้ว อ่า
ถ้า โดนจับได้ก็เก็บเสื้อผ้า

ถ้าอย่างอื่นก็แล้วแต่กรณี ครบรอบปีเออครับ
ใช่พี่โดนยับเลย โดน โดน
หลังจากที่ซ้อมเสร็จแล้วก็ถึงเวลาสำคัญที่สาว

เป็นห้องที่นักเตะทุกคนจะต้องลงไปแช่ร่างกาย

สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ

คลื่นลูกใหม่นะฮะที่จะเข้ามาทดแทนนักเตะหน้าเดิมเนี่ย
มีไหมคิดจะเรียกใครมาบ้าง
แล้วก็พัฒนาการนักเตะที่มีอยู่เหล่านี้เนี่ยพัฒนาการไปในทางทิศใด
ว่ามีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงครับ
จริงในยุคของพี่โก้ทำทีมชาติมาเนี่ย
จะเห็นได้ว่าให้โอกาสเด็กหน้าใหม่ค่อนข้างเยอะมาก
เพราะว่าถ้าเป็นแฟนบอลรุ่นเก่านะครับ
จะมีความรู้สึกว่าจำนักเตะได้สิบเอ็ดตำแหน่งเนี่ยจำได้

ยกตัวอย่างอย่างพี่โก้เองเนี่ยเล่นทีมชาติมาสิบห้าปีนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเดี๋ยวยืนคู่กับปียพงศ์
ยืนคู่กับวรวุฒิศรีมะคะ ยืนคู่กับเนติพงศ์ศรีทองอิน
สุดท้ายมายืนคู่กับมุ้ยธีรสิน
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยแฟนบอลพยายามนะครับให้ข้อมูล
พยายามบอกว่าทำไมไม่เลือกคนนั้นทำไมไม่เลือกคนนี้
จริงแล้วเราพยายามมาตลอดเวลานะครับ
ว่าเราอยากจะเปิดโอกาสให้ให้น้ำใหม่เข้ามา
ถามว่าน้ำใหม่มีดีไหมมีดีครับ
มีดีในเรื่องของความอยากความกระหายในการเล่น
แต่มีข้อเสียไหมข้อเสียก็จะมีบ้างตรงที่แบบว่าไม่คุ้นเคยกับทีม
บางครั้งเล่นสโมสรดีแต่เล่นทีมชาติไม่กล้าเล่นเพราะอะไร
เพราะเกรงกลัวศักดิ์ศรีพี่หรือคนอื่น
แต่จริงแล้วเนี่ยในสองสามปีที่ผ่านมาทุกคนมันหน้าใหม่หมดแหละ
แต่เพียงแต่ว่าใครเข้ามาแล้วเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวเองได้ดีกว่ากัน
นักเตะหน้าใหม่ที่เรียกเข้ามานะครับก็มี เจ้าปริ้น นะครับ
ปริ้นเนี่ยก็จริงแล้วเนี่ยนะครับเป็นนักเตะที่เคยร่วมซีเกม นะครับ
สิงคโปร์นะครับก็มีความคุ้นเคยอยู่แล้วแต่ทีนี้เป็นเป็นชุดใหญ่แล้วนะครับ
เจ้าปริ้นก็เอามาเขาเรียกว่ามาทดแทนตำแหน่งของกล้องเกิกฤทธิ์เพราะเล่นเท้าซ้าย
ถ้าเราดูว่าก็คือสามารถเลี้ยงตัดในยิงเองได้นะครับ
ฉะนั้นในในส่วนของปริ้นต์นะครับแต่ต้องเพิ่มเรื่องสมรรถภาพร่างกาย
อีกคนนึงก็คือ นัตตะพลนะครับเป็นดาวรุ่งเป็นเซ็นเตอร์ของชนบุรี
จริงแล้วเป็นนักเตะของบุรีรำนะครับ
ฉะนั้นเราก็เห็นว่าพอมาเล่นกับชนบุรีนะครับเล่นเป็นตัวหลักแทนชนทิศ
ชลทิศเนี่ยก็เคยเล่นทีมชาติมานะนะครับเราก็เลยคิดว่าถ้าเราได้นักเตะวัยรุ่นหน้าใหม่มา
แล้วสามารถเข้ากับเพื่อนร่วมทีมพี่ได้แล้วสามารถลงไปยืนเป็นตัวหลักได้
ก็ยังมีอีกคนนึงนะครับซีโรธจริงแล้วก็ไม่รู้หน้าเก่าหน้าใหม่นะ
เพราะว่าได้โอกาสตั้งแต่ไป เก็บตัวที่
กาต้าแล้วก็มีโอกาสได้ลง บางเกมในเกมที่สามเกมที่สี่นะครับ
ทีละสิบห้านาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีศรีโรจน์เนี่ยเป็นนักเตะอยู่ดิวิชั่นหนึ่งนะ
ตอนที่เรียกเข้ามาเนี่ยบางคนก็ว่าเรียกมาทำไมเล่นแค่ดิวิชั่นหนึ่ง
อะไปเห็นตอนไหนเราก็พยายามติดตามนะครับเราก็มี
ทีมดูแลบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมซิโก้ไม่เคยไปที่สนามเลย
แล้วรู้ได้ไงว่าไม่เคยไปที่สนาม เรามีการถ่ายทอดสด
บางครั้งถ้าไปที่สนามได้ดูแค่คู่เดียวแต่วันนี้การถ่ายทอดเราสามารถดูทั้งสามสี่จอ
เราอยากจะเห็นใครนะครับพอเราได้มาปุ๊บนะ
อ่าพอมาเห็นหุ่นเห็นร่างกายลงไปสิบห้านาทีเล่นดีทำไมไม่ ทำไม
ไม่เอาเล่นเก้าสิบนาทีเพราะคนที่เขาลงไปทำงานหนักอยู่แล้ว
เนี่ยเขาทำงานเหนื่อยแต่พอซีโร่ลงไป นะคู่ต่อสู้หมดแรงแล้ว
ก็จะได้โชว์ฟอร์มดีก็อยากให้เล่น เก้าสิบ นาที แต่วันนี้เราต้องการที่จะให้น้องๆ
ที่มาใหม่เนี่ยค่อยปรับตัว สิบห้านาทีก่อนได้ไหม
สี่สิบนาทีก่อนสามสิบนาทีสี่สิบห้านาทีก่อนได้ไหม
ครึ่งหนึ่งก่อนได้ไหมค่อยใส่เก้าสิบนาที
เราพยายามให้โอกาสทุกคนฉะนั้นวันนี้นะครับมันไม่มีใครปิดกั้นนะครับ
เราต้องการเพราะเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเหมือนกัน นะ
เราเป็นเด็กบ้านนอกนะฮะมีโอกาสติดทีมชาติเพราะโค้ชให้โอกาส
แต่นี่เราก็อยากเปิดโอกาสให้กับทุกคนเหมือนกัน
แฟนบอลก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้พี่สื่อมวลชน
ก็สามารถคอมเมนต์ได้หรือในทีมงานของเรานะครับ
ไม่มีใครรู้หมดทุกอย่างหรอกในโลกนี้
ได้พูดคุยและได้ฟังนะครับโค้ชของทีมชาติไทยไปแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นนะฮะเยาวชนที่มีใจรักฟุตบอลนะครับ
คงจะต้องรีบศึกษาค้นคว้าฝึกฝนตัวเองนะครับ
ต่อไปในอนาคตนะครับอาจจะเป็นหนึ่งในทัพช้างศึกไทย
ได้ไปลุยฟุตบอลโลกก็ว่าได้ครับ
ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะตามโค้ชซิโก้นะฮะ
ไปดูอาหารการกินของทัพช้างศึกไทยนะครับ
ว่ากองทัพเดินด้วยท้องมันเป็นยังไง

พี่ก็อยากรับใช้ชาติเหมือนกัน แล้วก็
เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งที่ได้ทำให้น้องๆเขาทานแล้วเขามีความสุขกับการกิน